และนี่คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะจ๊ะ

บอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะไปต่อคุณทายเลยแป้งสาลี
คืออะไร อีนี่น้ำตาลทรายขาวมิตรผล ราคาถูกที่สุด แล้วของอาบังคนสุดท้ายเหรอจ้าบัง อีนี่คือไข่ไก่
นี่แพ็คหนึ่งหกฟองหกฟอง นี่บอกได้เลยว่าอีนี่ราคาถูกที่สุด

เจ็บกกลิ้นจ้า ขอบคุณนะจ้านายจ้าได้เลยจ้า
คุณเอกกี้คุณว่าสินค้าทั้งสามแบบนี้แบบไหน

ข้อนี้ ผมให้คุณแจ็คดีกว่า

อ่า ก็อันนี้ ประมาณ
กิโล หนึ่งกิโลก็น่าจะ ประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
หลักสอง ประมาณนะ ไม่ไม่

ไข่ไก่ล่ะคะ ไข่หกฟองเนี่ยเบอร์เล็ก

เอาละค่ะงั้นเป๊กจะเฉลย
แป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

ขนาด สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม

และไข่ไก่สดแพ็คหกใบ
ต้องถูกกว่าสามสิบแปดบาท

ต้องถูกกว่าสามสิบหกบาทแต่เลขห้ามาแล้ว

ห้า เสร็จเลยเพราะฉะนั้นราคาอยู่ที่

ไข่ไก่เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะสะส

ข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เมื่อกี้แป้งสาลีผมเป็นไง แข็ง

เชื่อไม่ได้เลย ค่ะ

อันนี้ตะไคร้ตัดผมด้ำทอง

เป็นกันไกลตัดเล็บนะฮะขนาดใหญ่
ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลย

เพราะว่าเราจะได้ไม่จากกันไกล
นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะ

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

กันไกลตัดหนัง กันไกล ตัดผมด้ามทองพูดใกล้เคียงนะ
และกันไกรตัดเล็บขนาดใหญ่

เนี่ยทำไมไม่รักษา

เฮ้ยถ้างั้นเราเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า

กันไก่ตัดผมด้ามทอง

อยเก้าสิบห้า อันไหนล่ะ อันไหน อืมถ้าอันเนี้ยมันแพงกว่าอันนู้นน่ะมันก็ไม่สมเหตุสมผลเพราะอันเนี้ยมันหาซื้อง่ายกว่ากรรไกรใช่ วิเคราะห์ตามท้องตลาดว่าอย่างนั้น

กันไกรตัดเล็บที่คุณเลือก

ณตอนนี้เจ็ดสิบบาทเป็นตัวตั้งต้น

ต้องแพงกว่าเจ็ดสิบบาท
และราคากันไกรตัดหนังอยู่ที่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห บ้าจริง

คุณแจ๊คและคุณเอกกี้ตอบถูกค่ะ
ทำให้คุณผ่านข้อห้ามมาได้ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ
คุณเอกกี้และคุณแจ๊ค ครับ

ถ้าคุณหยุดเงินที่คุณสะสมมา สองหมื่นห้าพัน บาท
เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
แต่ถ้าคุณไปต่อเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่

หยุด อ่าถ้าหยุดแบบนี้ค่ะรับไปเลยค่ะสะสมมา สองหมื่นห้าพัน บาท
รับไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกกี้และคุณแจ็คสวัสดีค่ะ ครับผมครับ ใครรู้บ้างว่าช็อกโกแลตฮอปโปโล
สามแบบนี้แบบไหนราคา
ถูกที่สุด หนึ่ง Toblerone มินิช็อกโกแลต dark สองร้อยกรัม สอง Toblerone มินิช็อกโกแลต
ไว้สองร้อยกรัม สาม ท็อปโบโลนมินิมิลช็อกโกแลต
สมิ้วขนาดสองร้อยกรัม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา
เอามานี่ยายถอดออกดิ อ่ายา

ท่านท่านชูชกอย่ามาขอเราเลย
ไม่ใช่ชูชก ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ